พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
ดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย
ซึ่งตามโบราณราชประเพณีแล้ว
ก็จะใช้ราชรสปืนใหญ่ในการเชิญพระโกรธและพระบรมศพ

โดยราชรสปืนใหญ่ที่ใช้ในครั้งนี้ถูกจัดสร้างขึ้นใหม่
โดยถอดแบบมาจากราชรสปืนใหญ่
ที่ใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพของรัชกาลที่ แปด
พาคุณผู้ชมไปติดตามชมความสง่างามของราชรสปืนใหญ่จากรายงานกันค่ะ
ราชรสปืนใหญ่ที่ได้นำมาใช้ในการเชิญพระโกรธเวียนรอบพระเมรุมาตร
เป็นครั้งแรกในราชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพจอมพลพระเจ้าบรมวงเธอ
กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชเมื่อปี สองพัน
และครั้งสุดท้ายใช้ในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เมื่อปี สองพันสี่
อันเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่เป็นต้นแบบของการนำมาสร้างราชรถปืนใหญ่
สำหรับริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ สาม ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
หลังจากได้รับมอบภารกิจแล้วเนี่ยนะครับแล้วทำการตรวจสอบดู
ได้รับคำชี้แนะว่าให้ดำเนินการเหมือนสมัยราชการที่แปด
ซึ่งตรวจสอบดูแล้วก็เป็นปืนใหญ่แบบห้าสิบเอ็ด
ซึ่งปัจจุบันที่สืบค้นได้ก็มีอยู่สามกระบอกด้วยกัน
มีสองกระบอกอยู่ที่กรมสรรพาวุธทหารบกกรุงเทพมหานคร
นะครับและอีกหนึ่งกระบอกอยู่ที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรี
จากปืนใหญ่ภูเขาแบบ ห้าหนึ่ง ในสมัยรัชกาลที่ หก
ได้ถูกสร้างขึ้นเป็นราชรสปืนใหญ่
ซึ่งทุกกระบวนทางกรมศิลปากรและกรมสรรพวุธ
ได้ศึกษาข้อมูลอย่างพิถีพิถัน
เพื่อให้งดงามสมพระเกียรติตามโบราณราชประเพณี
องค์ราชรสปืนใหญ่จะมีสองส่วนด้วยกัน
นะครับก็มีราชเปลี่ยนส่วนหน้าและส่วนหลังนะครับ

ก็ได้นำมาใช้ในราชรสส่วนหลัง
โดยส่วนที่นำมาใช้ก็คือโครงปืน
สำหรับล้อล้อเราก็ดูแบบของปืนใหญ่ภูเขาแบบห้า
เนี่ยดูว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วทางหน่วยก็ได้สร้างขึ้นใหม่
เพราะฉะนั้นล้อที่จะดำเนินการติดตั้งบนราชรถปืนใหญ่

แต่รูปแบบต่างยังคงเอกลักษณ์
ยังคงลักษณะเหมือนเดิมกับปืนใหญ่ภูเขาแบบห้าสิบเอ็ดครับ
ระยะเวลากว่า สี่ เดือนที่กองโรงงานซ่อมสร้างยุทโธปกรณ์สายสรรพวุธ
ศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์สายสรรพวุธกรมสรรพวุธทหารบก
ภายในค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
ได้จัดสร้างราชรสปืนใหญ่สามองค์
ทั้งต้นแบบองค์จริงและองค์สำรอง
จนสำเร็จงดงามตามแบบด้วยสีเขียวทหาร ประกอบด้วยราชรถส่วนหน้า
ใช้ในการเชื่อมต่อการฉุดชักและบังคับทิศทาง ซึ่งสร้างขึ้นใหม่จากตัวหีบของรถหีบกระสุน
ขณะที่ราชรถส่วนหลังเป็นส่วนฐานรองพระโกศทองใหญ่ได้ถอดเอาแคร่ปืนใหญ่ภูเขาแบบห้าหนึ่งมาจัดสร้าง
พร้อมกับเพลาล้อและชุดห้ามล้อมาซ่อมแซม ส่วนล้อปืนใหญ่และล้อที่สาม
สำหรับรับน้ำหนักในเวลาจอดเทียบกับเกลินบันไดนาคนั้นได้สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
ให้มีความคงทนแข็งแรงพร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ส่วนการประดับตกแต่งนั้นได้รังสรรค์ขึ้น

ในช่างศิลปกรรมสำนักช่างสิบหมู่
กรมศิลปากรออกแบบและปรับเปลี่ยนชั้นฐานด้านล่าง
ที่แสดงถึงฐานานุศักดิ์ของพระมหากษัตริย์ ในส่วน
ซึ่งเป็นฐานที่แสดงฐานานุสักของพระมหากษัตริย์นะครับ
ก็จะมีการ สลักลวดลายแล้วก็ลงรักปิดทองนะครับ
แล้วก็มีการประดับในส่วนที่เป็นแคล่ปืนนะครับ
ด้วยลายประจำยามแล้วก็ ที่ซี่ล้อนะครับ
ก็จะมีลักษณะการประดับด้วยกระจังนะครับ
บริเวณดุมล้อแล้วก็ซี่ล้อนะครับ
เพื่อให้มีความสง่างามสมพระเกียรติ
ขณะที่ฐานรองพระโกรธเป็นฐานกลีบบัวจะรองรับด้วยแม่แปลก
ซึ่งปลายแคล่ด้านหน้าประดับด้วยไม้แกะสลักลายเสียนพญานาคปิดทอง
ส่วนปลายแคล่ด้านหลังเป็นหางพญานาคปิดทองที่มีความสง่างามสมพระเกียรติ
ตามโบราณราชประเพณีจะใช้ราชรสปืนใหญ่เชิมพระโกรธ
พระบรมศพของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์ที่ส่งรับราชการทหาร
ในการเวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัดเวียนไปทางซ้ายสามรอบ
แทนพระยานมาศสำลำคาญก่อนเชิญพระโกศพระบรมศพขึ้นประดิษฐานบนพระเมรุมาตร
ซึ่งมีชื่อเรียกตามหมายกำหนดการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพว่า
ความสำคัญในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในครั้งนี้